ส่วนน้องหมิวพรปวีช่อชูวงนักแบดมินตัน
หญิงทีมชาติไทยมือวางอันดับสิบสามของโลก
ก็เผยหลังจากทราบข่าวว่า
เพื่อนนักแบตมินตันชาวอินเดียติดโควิด สิบเก้า ส่วนตัว
ไม่รู้สึกกังวลเพราะทำตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งคัด
ซึ่งช่วงนี้ล้างมือบ่อยมากนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากตลอดเวลา
ส่วนสภาพร่างกายตอนนี้ฟิตสมบูรณ์พร้อมแข่งขันรายการนี้มาก
การซ้อมที่ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ปรับตัว

พยายามทำผลงานให้ดีที่สุดในเกมแต่ละการแข่งขัน
โดยพรปวีจะลงขันรอบแรกยูเน็ตไทยแลนด์โอเพ่น
พบกับเนริฮานยิกิสมือสามสิบสองของโลก
จากตุรกีในวันพรุ่งนี้นะครับ